มาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ร่วมมือกับธนาคารออมสินนะครับ
โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ร่วมกับธนาคารออมสินครับ
แข่งขันในระหว่างวันที่ สิบเก้า ตุลาคมถึง สี่ พฤศจิกายน
ในปี สองพันสิบเก้า ที่ประเทศโปแลนด์ก็ถือว่าเป็นรายการสำคัญ
ที่ไทยต้องเตรียมความพร้อมให้ดีก็จะเตรียมความพร้อมกับรายการพิเศษรายการนี้นี่แหละครับ โดยพลตำรวจ
สมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับเปิดเผยว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นต้องการ ให้นักเตะเยาวชนในรุ่น ยู สิบเก้า เนี่ยได้มีความพร้อมที่ดีที่สุดนะครับก็เตรียมที่จะเชิญทีมชั้นนำเนี่ยนะครับมาร่วมแข่งขันเพื่อพัฒนาศักยภาพของทีมชาติไทย
รายการนี้ก็เชิญทีมระดับท็อปแหละ

ก็มีจีนสหรัฐอารับเอมิเรตและจอแดนนะครับ
แข่งขันแบบพบกันหมดนะครับที่สนามสุพัชลาศัย
ในวันที่ ห้า แปด และ สิบเอ็ด กันยายน
ทีมที่มีคะแนนมากที่สุดก็จะคว้าแชมป์ไปครองครับ
โปรแกรมกันหน่อยนะครับสำหรับสามนัดห้ากันยายน
ไทยเจอจอแดนทุ่มครึ่งทั้งหมดนะครับทั้งสามนัด
แล้วก็อีกหนึ่งโปรเจคดีครับธนาคารออมสินก็ยังมีโครงการออมสินฟุตบอลแคมป์
เพื่อพัฒนาทักษะกีฬาฟุตบอลให้กับเยาวชนอายุ สิบหกถึงสิบแปด ก็จะคัด แปด คนที่ดีสุด
ก็เป็นเรื่องดีนะครับที่ทางภาคเอกชนก็มาร่วมด้วย
สำหรับการพัฒนาวงการฟุตบอลไทยนะครับ